เขาบอกว่าสวนนี้ผีดุ
คุณผู้ชมรู้ไหมอะสวนไหนเอาลองดูคลิปนี้ก่อนค่ะ โอ้ที่นี่มันคืออะไรป่าช้า
โอ้โห โอ้โห นี่คุณผู้ชมเห็นอะไรบ้างไหม?

ผมไม่เห็นอะไรเลยคุณเห็นแต่ต้นไม้อะ
เนี่ยคุณไม่เห็นเหรอ อ้าวทำไมคุณสืบสกุลกับดิฉันมองภาพเดียวกันและเห็นไม่เหมือนกันล่ะคุณผู้ชม ไม่เห็น
เนี่ยอะไรเนี่ยเห็นแต่ต้นไม้หมดเลย

คิดดูนะถ้าเกิดกลางวันนะดิฉันไปแล้วดิฉันยังเห็นแบบนี้
ก็ว่าหลอนแล้วนะกลางคืนจะหลอนขนาดไหน
เนี่ย สงสัยคุณสืบสกุลไม่เห็นกลางวันแบบนี้ต้องส่งไปกลางคืนหน่อยมั้

นี่ค่ะหลายคนเห็นแล้วก็แบบว่ากลัวหลอนขนลุกไปหมดเลย
บางคนก็ถามว่าเอ๊ะนี่ที่ราชบุรีหรือเปล่าบางคนก็บอกกาญจนบุรีหรือเปล่า
จริงดิฉันจำได้สวนนี้เราเคยอ่านข่าวแล้ว
ซึ่งนักข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ไปที่สวนนี้เลย
สวนบ้านไร่ปรีชาค่ะอยู่ที่บ้านทะเลสาบ
ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ริมถนนปากทางเข้าบ้านเนี่ยนะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละคุณผู้ชมเห็นเหมือนกับดิฉันเนาะ
หุ่นต่างๆเนี่ยค่ะ อ่าหุ่นนะไม่ใช่ผีนะ
คุณมีทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็ก
อยู่โคนต้นไม้ห้อยเชือกนั่งคู่นั่งเปรย์นี่มีเป็นสิบตัวเลยนะ
นักข่าวของเราถามกับเจ้าของร้านค้า
บอกว่าหุ่นพวกนี้จริงแขวนมานานแล้ว
ตอนแรกไม่ได้เยอะหรอกแต่เจ้าของสวนทำเพิ่มขึ้นเรื่อย
ก็แปลกเหมือนกันว่าเอ๊ะจะทำทำไมอะ
กลางคืนมันหลอนจะตายเขาบอกแบบนี้
ถ้าเป็นคนแถวนี้ชินไม่อะไรหรอก
แต่ถ้าเกิดว่าอ้าวเป็นคุณอริยาคุณสืบสกุลมา

แล้วนักข่าวนะกำลังเดินเดินเก็บภาพอินเสิร์ตอยู่
หันไปสะดุ้งเลยค่ะเจอ

นั่นเจอเจออะไรรู้ไหมคุณ

เจอลุงใหญ่นู่นเดินมาแล้วค่ะ
ลุงใหญ่เนี่ยเป็นเจ้าของสวน

แต่เมื่อกี้หุ่นที่มันเคลื่อนไหวได้เพราะลมพัดใช่ไหมลมมันพัด

เหมือนกับหมุนกับตัวหมุนหันหลังเนี่ยอันนี้

โอ้แล้วลุงใหญ่บอกด้วยนะบอกว่าหุ่นทั้งหมดนี้
แล้วเอาใบตองม้วนเป็นท่อนต่อ แขนต่อขาไง โอ้
ใช่แล้วก็เอาเสื้อผ้าลุงนั่นแหละเอามาใส่ให้
เอาสโลงของลุงนั่นแหละมานุ่งให้ห้อยเชือกผูกกับต้นไม้
ลุงที่อยากรู้อยากรู้ว่าลุงทำทำไมคะ
ลุงบอกว่าอ๋อแถวนี้นะเมื่อก่อนวัยรุ่นมาแว้นแข่งมอเตอร์ไซค์เสียงดัง
แล้วตอนนั้นแม่ของลุงป่วยนอนไม่ได้เลย
ลุงแบบเอายังไงดีนะเอายังไงดีนะ
ท้ายที่สุดนะลุงก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นทำหุ่นแบบนี้ละกันเอามาตั้งในสวน
วัยรุ่นที่มาแว้นเนี่ยเห็นกลางคืนจะได้คิดว่าเป็นผี

วัยรุ่นไปคุยกันที่ร้านมอไซค์บอกมันไม่กล้ามาที่นี่หรอก
เดี๋ยวนี้มันไม่กล้ามาแว้นเพราะว่ามาที่เนี่ยดึกๆมาแล้วขนหัวลุก

ทีนี้ผมก็เลยมันกลัวมันกลัวก็เลยเริ่มทำมาตั้ง
อันนี้ผมไอ้ความที่ผมมันไม่ได้ทำอะไรแล้วว่างไง
แล้วใบตองในในสวนมันก็เยอะ

นี่ก็ทำมันก็ทำมันก็เพลินนะก็ทำเล่นเล่นไปนี่ก็
จินตนาการไปว่าเออมัน มันน่าจะขยับเคลื่อนไหวได้
ก็เลยลองเอาเชือกขึงผูกมันดู

คืนนี้ไม่ไม่มีรถมาพวกมอเตอร์ไซค์เนี่ยเงียบเลย
นี่ ดูพอ ลุงบอกว่า เอาเชือก มาแขวนแล้ว มันหมุนได้ ไอ้ตัว นี้มันก็ ข้างใน ส่วนมากมันจะเป็น
มันเลยหลอนหนักกว่าเก่าแล้วลุงก็ ดูลุงแบบชอบใจนะ
เนี่ยนักข่าวอยู่ถึงถึงโอ้โหโพลเพลถึงกลางคืนเลยค่ะ

แล้วลุงใหญ่แกบอกด้วยนะบอกว่าเนี่ย

แล้วก็เอาใบตองมาม้วนลองไปทำกันเองได้เลย

พระอาทิตย์ตกดินแล้วโอ้ย ครับ
ดูไปก็แอบหลอนเบาๆเหมือนกันค่ะ